ผ้าอะไรมาปู อุปกรณ์ให้ โน่นโน่นโน่น อยู่ข้าง อ่ามือซ้ายลงอะ นี่ โอเค จักเปล่าอะ บอกครับ